หนุ่มพม่าไปงัดตู้หยอดเหรียญซักผ้าครับ อ้าว
เหตุการณ์ที่จะเห็นนี้เป็นเหตุการณ์ครั้งล่าสุด
ก่อนหน้านั้นน่าจะห้าหรือหกที
หนุ่มพม่าหรือเมียนมาคนนี้ก่อเหตุมาแล้ว

มองดูลู่ทางจากนั้นเนียน
ด้วยความชำนาญด้วยความเนียนชำนาญฮะนั่งปุ๊บ
เอามือแปะปั๊บสัมผัสดูเอ้ยเราสัมผัสได้
มันมีพลังงานบางอย่างอยู่ข้างใน มีเหรียญอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นรู้แล้ว
สัมผัสปุ๊บรู้ปั๊บว่าต้องมีเป้าหมายกลับไปฮะ
สุดท้ายใช้อุปกรณ์ที่เตรียมมางัดไปแงะมางัดมาแงะไปได้ไปเต็ม
จากนั้นกลับบ้านฮะกลับบ้านคือได้เงินเป็นกรอบเป็นกรรม
โอ้โหทำไมเรียกเป็นกรอบเป็นกรรมเหรียญล้วนได้เป็นกรอบเป็นกรรมกลับบ้านไปฮะ
และท้ายที่สุด ทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เลยแจ้งตำรวจมาจับกลุ่ม
ดำเนินคดีไปจับกลุ่มได้ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับร้าน
ตามมาจับกลุ่มได้ที่บ้านนะครับนายลินโอเนี่ยอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นคนที่อาศัยอยู่แฟลต์หันศาแต่แฟลต์หันศา
เขาไปตะเวนตามแฟลต์อื่นแล้วไปลักลอบไปงัดแงะตามแฟลต์อื่น

แต่ละครั้งได้เงินหลักร้อยหลักพันก็มี
รอบนี้พอมาถึงอุปกรณ์งัดแงะครบวงจร

เหล็กแหลมไขควงกันไกลประแจ

ที่ปฏิบัติการครั้งล่าสุดที่ออกไปก่อเหตุครั้งล่าสุด

เพราะฉะนั้นจำนวนด้วยหลักฐานกับเหตุการณ์ครั้งนี้
ทำไปเพราะไม่มีงานทำนะครับ
แต่ไม่กล้าทำกับแฝดหันศาเพราะชื่อมันเพราะ
ไม่กล้าทำกับแฝดหันศาคือแฝดของตัวเอง
ก็เลยออกตระเวนเนี่ยเจ็ดแปดแฟลตก่อนหน้านั้น
โดนมาหมดแล้วจากฝีมือของหนุ่มพม่าหรือเมียนมารายนี้ครับ อืม